ส่วนคดีที่มีเด็กหญิงวัยสิบห้าปี
ก็เข้าแจ้งความนะครับว่าถูกคนในชุมชน
ทั้งวัยรุ่นและผู้สูงอายุรุมข่มขืนสี่สิบคน
ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี๕๙
ถึงช่วงเดือนตุลาคมปี๕เก้าที่จังหวัดพังงา
ตอนนี้ทางชาวบ้านเองนะครับก็บอกว่า
เรื่องนี้เป็นการกุเรื่องขึ้นมา
ส่วนในทางคดีนะครับเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าจะออกหมายจับเพิ่มอีกแปดคน
ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
นำตัวเด็กสาววัยสิบห้าปีและผู้เป็นแม่
เข้าพบแพทย์จิตเวชโรงพยาบาลตะกัวป่า
จังหวัดพังงาเพื่อตรวจสุขภาพ

หวาดกลัวไม่หวาดภาวะเหมือนครั้งที่ผ่านมาแล้ว
ส่วนผู้เป็นแม่มีอาการเครียดอยู่
เรื่องต้นแพทย์ได้ให้กินยาผ่อนคลายความเครียดแล้วนะครับ
และหลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนและกลุ่มสหวิชาชีพ
เตรียมนัดสอบปากคำครอบครัวเด็กเพิ่มเติมอีกครั้ง

อันนี้ในส่วนสหวิชาชีพครับ
เรามาดูในส่วนของชาวบ้านและผู้นำชุมชน
ในที่เกิดเหตุบ้างที่เกาะแรดเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ก็ออกมาเรียกร้องให้คณะทำงานสืบสวน
แยกสอบปากคำเด็กแม่และพ่อเลี้ยงอีกครั้ง
เพราะมีข้อข้องใจมีความสงสัย
และบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการกุข่าวขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
หลังจากที่เมื่อวันก่อนเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ลงพื้นที่ชี้แจง
แล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่ถูกกล่าวหา
ว่าคนในหมู่บ้านรุมโทรมเด็กหญิงมากถึงสี่สิบคน
ก็เลยสร้างความวิตกกังวลให้กับครอบครัว
และคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยรวมถึงชาวชุมชนทั้งหมดเลย
บอกว่าตอนนี้ชาวชุมชนเองก็เครียดเหมือนกันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าหากต้องการตรวจสอบคนในหมู่บ้านจริง

หากต้องการตรวจสอบคนในหมู่บ้านจริง
ก็ต้องตรวจสอบพ่อเลี้ยงและญาติของครอบครัวเด็กสาวด้วย
เพื่อความยุติธรรมครับ ให้กวดพอเลี้ยงกัน ลำใจเดี๋ยวก็กวดเรียกมาที่ว่ามีการทำทำพันธุ์เพชรทำพันธุ์แต่กวดผู้ชายคงจะสี่สิบคนนี้ ให้รวมพอเลี้ยงกันกัน พี่น้องก็ไม่เว้นเพราะว่าคนก็เล็ดในก็เล็ดนี่พี่น้องเขาก็มีสี่สิบคนในรวมในนี้กัน พี่น้องก็ไม่เว้นพี่พอ ตัวตัวอะไรดิ อืม
ในหมู่บ้านนะคะเขาก็บอกว่าเป็นหมู่บ้านเล็กนะคะ
เกาะแร็ดนี่มีประมาณสี่สิบครัวเรือนเท่านั้น
ถ้านับไปเนี่ยแสดงว่าผู้ชายหนึ่งคนในทุกครอบครัว
แสดงว่าไปร่วมข่มขืนด้วย
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้มีปัญหาครอบครัวมากกับเรื่องนี้
คนในหมู่บ้านบอกว่าส่วนใหญ่ในหมู่บ้านก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วล่ะ
เพราะว่าวัยหนุ่มสาวชายหนุ่มต่างเขาก็ออกไปทำงานนอกพื้นที่แล้ว
ดังนั้นผู้สูงอายุทั้งหมดจะไปรุมข่มขืนได้อย่างไร

ด้านของอีหมามประจำหมู่บ้านก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน

เพราะบางครั้งชาวบ้านเห็นผู้เป็นแม่
จะให้ลูกสาวออกไปกับพ่อเลี้ยงในทะเล

และอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่ของเด็กนั้น
อาจจะใช้ลูกสาวเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์
จากหน่วยงานต่างที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยซ้ำ

จริงๆแล้ว ครอบครัวนี้คือเขามีพ่อเลี้ยง
ฉะนั้นพ่อเลี้ยงนี้เราต้องสันนิษฐานก่อนว่า
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี้มันจะต้องมีอะไร มากเกินกว่าความเป็นลูกที่อยู่กันส่วนตัว เยอะเกินไปที่ผมได้ข่าวมานะครับ
เพราะว่าบางคืนตอนหัวรุ่งนี้ที่ชาวบ้านเห็น
คือแม่จะให้ลูกเลี้ยงนี้ไปกับพ่อเลี้ยงไปลากอวนนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ผิดปกติ
และอีกอย่างพ่อเลี้ยงนี้เป็นถ้าพูดกันตรงคือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่นัก
ส่วนมากเป็นแม่มากกว่าที่ฉลาดแล้วก็พูด พูดเก่ง
แล้วก็ส่วนมากจะอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่นี้เอาลูกเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อและก็หากินแบบจะได้ผลประโยชน์จากทางด้านผู้ที่มาช่วยเหลือ
ตอนนี้นะฮะทางชาวชุมชนก็แสดงความคิดเห็นไปต่างนานาด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ ผู้สิทธิ์ของเราได้ไปคุยกับ
เด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเด็กหญิงวัยสิบห้าปีนะฮะ
สอบถามถึงตัวเองโดนข่มขืนด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามีการกล่าวพาดพิงว่ามีเด็กสาวในหมู่บ้าน

แล้วก็บอกว่าบ้านของผู้เสียหายเขาค่อนข้างจะแปลก
แล้วหลังจากนั้นเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน

ขอความยุติธรรมให้กับชาวชุมชนนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของคดีนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
บอกว่าในเรื่องของคดีตอนนี้เกิดขึ้น
จากอำนาจการสอบสวนของกลุ่มสหวิชาชีพนะครับ
เพราะว่าผู้ที่เสียหายยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบห้าปีเท่านั้น
พนักงานสอบสวนเป็นเพียงผู้เข้าร่วมการสอบสวนเท่านั้น
ความคืบหน้าต่างจะเป็นเรื่องของกลุ่มสหวิชาชีพ
ซึ่งจะไปสอบปากคำของเด็ก
แล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามาให้พนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งนะคะ
ระหว่างการสอบสวนถามว่าพนักงานสอบสวนเข้าไปพูดคุยด้วยได้ไหม
ได้แต่ว่าเข้าไปเดียวไม่ได้
เพราะเป็นลักษณะของตำรวจอาจจะทำให้เยาวชนเกิดความกลัว

ก็จะใช้สหวิชาชีพเข้าไปสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งบอกมาด้วยนะคะว่าใครถ้าใครมีหลักฐาน
หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
สามารถติดต่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้
พร้อมระบุใครไม่ได้กระทำผิดไม่ต้องกังวลค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าเรื่องนี้จะออกมารูปแบบใด
อยากจะให้ทุกคนเห็นใจผู้เสียหายนะคะ
ตอนนี้คือทุกฝ่ายอยากให้เร่งรัดคดีให้เสร็จสิ้น
ชาวบ้านเกาะแร็ดบอกว่าอยากให้ทำคดีเสร็จเร็ว
หาตัวคนผิดเร็วว่ามีจำนวนกี่คนกันแน่

มูลที่ที่ช่วยเหลือเหยื่อก็บอกว่าอยากให้เสร็จเร็วเหมือนกัน

บางคนคนในชุมชนบางคนก็ไปเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน

ตำรวจพบบุคคลที่มีหลักฐานชัดเจน
ว่าร่วมกันลงมือข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบห้าปีนี้แล้ว
แล้วก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มเติมแปดคน
หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการจับกลุ่ม
แล้วก็ส่งฟ้องศาลไปแล้ว๓คนเมื่อปี๕๙

แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าตำรวจมีหลักฐานเพิ่มเติมชัดเจน
ว่าจะสามารถออกหมายจับอีกแปดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีได้นะครับ